การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซิกาในอาเซียน
กำลังเป็นที่จับตามองอย่างใกล้ชิด
โดยมาเลเซียยืนยันว่าพบผู้ป่วยไวรัสซิการายแรก
ซึ่งก็ติดเชื้อมาจากการเดินทางไปที่สิงคโปร์
ขณะที่ทางการสิงคโปร์ก็ได้เพิ่มมาตรการ
ในการกำจัดยุงลายที่เป็นภาหะของเชื้อไวรัสครับ
ทางการสิงคโปร์เร่งพ่นยากำจัดการแพร่พันธ
ของยุงลายตามอาคารที่พักอาศัยของประชาชน
เพื่อควบคุมการระบาดของไวรัสซิกา
ซึ่งหลังจากจำนวนผู้ติดเชื้อในสิงคโปร์

โดยหลังจากมีการยืนยันพบผู้ติดเชื้อรายแรก
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจนถึงขนาดนี้
มีการยืนยันพบผู้ป่วยซิกาในสิงคโปร์
เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า คน
จำนวนนี้มีหญิงตั้งคันรวมอยู่ด้วย หนึ่ง คน
และผู้ติดเชื้อ ห้าสิบเจ็ด คนเป็นชาวต่างชาติ

ซึ่งทำงานหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ในสิงคโปร์
นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กระบุ
ว่าพื้นที่ที่พบการระบาดคือย่านอัลจูนิตและย่านเบอร์ดก
ซึ่งมาตรการป้องกันไวรัสซิกาที่ดีที่สุด
คือการกำจัดยุงและแหล่งเพาะพันธุ์ทั่วสิงคโปร์

เรียกร้องให้ประชาชนทุกคนเพิ่มความระมัดระวัง

โดยแนะนำว่าหากป้องกันตัวเองจากการถูกยุงกัด

ไม่กังวลต่อไวรัสซิกาที่ระบาดอยู่ในขณะนี้
เท่ากับตอนที่มีการระบาดของโรคซา

ส่วนกระทรวงต่างประเทศอินโดนีเซียแถลงนะครับว่า
ได้รับการยืนยันจากสถานเอกอัครราชทูตอินโดนีเซีย ในสิงคโปร์ว่ามีชาวอินโดนีเซียหนึ่งคนในสิงคโปร์ติดไวรัสซิกา และนับตั้งแต่มีการยืนยัน
ระบาด แต่ว่ายังไม่พบผู้ที่ติดเชื้อซิกาภายในอินโดนีเซีย โดยทางการได้เพิ่มการจับตาเฝ้าระวังสถานการณ์
โดยเฉพาะในพื้นที่สนามบินและท่าเรือขาเข้าต่าง

เหนือจากสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียไต้หวัน

หญิงตั้งคันให้หลีกเลี่ยงเดินทางไปยังสิงคโปร์
ส่วนกระทรวงสาธารณสุขมาเลเซียแถลงยืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อไวรัสซิกา
รายแรกของประเทศเป็นหญิงอายุ ห้าสิบแปด ปีมีผื่นที่ผิวหนังแล้วก็เป็นไข้
หลังจากเดินทางกลับมาจากสิงคโปร์ได้๑สัปดาห์
โดยอาศัยอยู่ในสิงคโปร์เป็นเวลาสามวัน
ขณะเดียวกันยืนยันว่ามีชาวมาเลเซีย ห้า คนที่อาศัยอยู่ในสิงคโปร์ติดเชื้อไวรัสนี้
กระทรวงสาธารณสุขมาเลเซียระบุว่าจะเพิ่มมาตรการกำจัดยุงลาย

ขณะนี้ก็ได้เพิ่มมาตรการกำจัดยุงลายที่เขตทามันโบทานีในเมืองเกลัง
ซึ่งเป็นเมืองของหญิงผู้ติดเชื้อคนนี้
เพื่อป้องกันไม่ให้ไวรัสซิกาแพร่ระบาด
พร้อมเรียกร้องประชาชนในพื้นที่ยินยอมให้เจ้าหน้าที่
เข้าไปพ่นยา กำจัด ยุ งลาย ภายในบ้านครับ Subsequently, it was revived by a German banker's man.